คุณผู้ชมวันนี้มีคนบุกสภากรุงเทพนะคะ

ผู้ว่าชัดชาตินั่งประชุมอยู่บุกเข้าไปในห้องประชุมช้าตัวผู้ว่าเลย

บอกว่าฉันตกท่อบาดเจ็บเมื่อไหร่กรทมจะชดใช้

มาสี่ปีแล้วนะป้าต้องท่องทมนุษย์ ตามทุกที่แล้วทางโน้นทางนี้โยนกันไปก็โยนกันมาต้องให้ได้ยินเยอะๆ
มันสุดจะทนแล้ว มันสุดจะทนแล้วท่าน ฮะตรงหน้าปากซอยโชคชัยสี่สิบห้า ไม่ต้องกลัวไม่ทำร้ายอะไร
ท่านหรอก แต่ว่าขอความเมตตาอยากเจอท่าน

คือจริงตอนแรกเธอบุกเข้าไปในห้องประชุมที่ผู้ว่ากำลังนั่งประชุมอยู่นะ

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พาออกมานั่งพักที่โซฟาก่อนจนเนี่ย
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรทมเดินออกมารับเรื่องด้วยตัวเอง
เธอก็บอกว่าเนี่ยโยนไปโยนมาเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว

ดูสิความอัดอั้นตันใจใช่ไหม
คือเขาอัดอั้นจริงนี่คือคุณป้าวัยหกสิบสี่ปีค่ะก็ระบายความในใจเลยอะครับ
บอกมันไม่ไหวแล้วจริงเรื่องมันเป็นอย่างนี้

ตกท่อมาตั้งแต่ปีหกหนึ่ง ห้าธันวาคม

ตอนนั้นไปแจ้งความสอนอโชคชัยแล้ว ครับ
แล้วก็ร้องเรียนติดตามทุกหน่วยงานแล้ว
ติดตามกรทมด้วยขอค่าเยียวยา

แผล ใช่ ค่าเยียวยาห้าแสนคือคำนวณจากรายได้ที่เสียไป ห้าแสนบาทนะ ค่าเยียวยา
เพราะไม่ได้ออกไปขายของที่ตลาดและค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปร้องเรียน
แต่ก็ไม่เคยได้รับการเยียวยาตามที่ร้องขอตลอดสี่ปีเลย ครับ
มีสิทธิ์การรักษาพยาบาลสปสชหรือว่าบัตรทองอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
นี่ดูสภาพท่อสิ หน้าโชคชัย สี่ เอ่อหน้า โชคชัยสี่สิบห้า ปากซอย ที่ตกในวันนั้น เมื่อสี่ ปีก่อน แต่แผล แต่แผลก็ใหญ่แหละแผลก็ใหญ่
แผลใหญ่ค่ะคือคุณป้าแกบอกว่า บัตรทองอยู่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ป้ามีสิทธิ์
แต่มันไกลจากบ้านเดินทางไม่สะดวกก็เลยทำได้แค่ให้ลูกชายเนี่ยซื้อยา
ซื้อน้ำเกลือมารักษาแผลเอง ถามว่าที่ผ่านมากรทมเยียวยาอะไรบ้าง ครับ อืม
มอบกระเช้าแล้วก็ให้เงินใส่ซองห้าพันบาทป้าบอกมันไม่เหมาะสม
วันนี้ป้าก็เลยไปที่อาคารไอราวัตรพัฒนาที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครสอง
ที่เขาประชุมวิสามันสมัยครั้งที่สองกันอยู่แล้วตะโกนถามเลยบอกเมื่อไหร่จะเยียวยา

ร้องเรียนทุกวัน เอกสารเนี่ยเป็นปึกๆทุกวัน อ๋อคือ
ถ้าฟังจากคุณป้าเนี่ยเบื้องต้นทางกรทมเขาเยียวยามาก่อนห้าพัน
แต่คุณป้าบอกว่ามันไม่ใช่ถ้าป้าคำนวณของป้าแล้วเนี่ย
เรื่องการขาด รายได้เรื่องการทำมาหากินเนี่ย ต้องเรียกห้าแสน รายได้

แต่ผ่านมาสี่ปีมันยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
ไม่มีเลยคุณป้าเลยต้องบุกมาหาคุณชัชชาตินี่แหละ

ถ้าป้าไม่ได้ห้าแสน ป้าจะกระโดดตึกอาคารกทมฆ่าตัวตาย อืม
เพราะป้าไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตนี้สามีก็ตายลูกชายก็อยู่ต่างจังหวัด

คือผมก็เข้าใจความเดือดร้อนของคุณป้านะ
แต่คุณป้าบางทีอาจจะต้องหาจุดลงตัวให้ได้ว่า
สิ่งที่ป้าเรียกร้องกับกับไออาการบาดเจ็บต่างๆหรือก ทมโอเคสองหมื่นมันอาจจะน้อยไป อืม

ลองคำนวณตามจริงดูแล้วลองมานั่งเหมือนมานั่งกลางนั่งโต๊ะคุยกันเลยเนาะ
เท่าไหร่ยังไงแบบไหนแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย

ถ้าถามว่าเรื่องสี่ปีเนี่ยถามว่านานไหมผมว่ามันก็นานนั่นแหละ

ต่อให้เขาจะยอมหรือไม่ยอมก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ว่าสี่ปีมันก็นานไปที่ปล่อยเรื่องค้างไว้